ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะ อ่า ค่ะ
เริ่มจากฝั่งของสามีภรรยาเจ้าของโรงงานเครื่องจักรแล้วก็เครื่องปรุงรสแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครก่อน
เขาก็มาร้องขอความช่วยเหลือจากทางจ่าคิงสะพานใหม่นะฮะหรือว่านายธรรมนันแตงทิม
ก็เป็นจิตอาสาค่ะนะครับให้พามาอ่า

ตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

จ่ายคิงสะพานใหม่นะฮะ
คือทางสามีภรรยาเจ้าของโรงงานคู่นี้เนี่ย
บอกว่าถูกกักขังนวงเหนียว
เรียกเงินค่าไถ่สองล้านบาท
แล้วพอเขาต้องยอมจ่ายเงินไปนะ

ก็ไปจ้างทนายความชื่อดังคนหนึ่ง
อักษรย่อต่อเต่า
ใครก็ไม่รู้หนึ่งแสนบาท

ทนายรับเงินไปแล้วแต่เงียบ

คดีความในท้องที่ไปแจ้งความไว้ก็ไม่คืบหน้า
ก็เลยมาหาจ่าคิงเพื่อให้มา
พามากองปราบพามาสอบสวนกลาง

ที่เขาถูกพาดพิงนะฮะค่ะอ่า
ฟังทางฝั่งของสามีภรรยาคู่นี้ก่อน
คือสามีภรรยาคู่นี้ชื่อคุณประพันธ์กับคุณสาคอนนะฮะคุณประ
นี่เป็นสามีนะฮะ สาคอนนี่คือภรรยานะครับทั้งคู่บอกว่าถูก
จากเขาเนี่ยรวมหัวกันกักขังนวงเหนียวเขานวงเหนียวเขาแล้วก็เรียกค่าถ่ายสองล้านบาท
ทางฝั่งของคุณประพันธ์นะฮะสามีนะครับบอกว่าตัวเขากับภรรยาทำธุรกิจรับซ่อมเครื่องจักร
แล้วก็เครื่องปรุงรสมีโรงงานเครื่องปรุงรสแล้วก็รับซ่อมเครื่องจักรด้วย
จากนั้นเขาก็ขายโรงงานต่อให้กับ นางสาวกระหนกพร
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณกระหนกพรนะ ฟังทางฝั่งนี้ก่อนนะฮะ
คุณประพันธ์บอกว่ากระหนกพรเนี่ยมาซื้อโรงงานจากเขา

นี่คือโรงงานของเขานะฮะอยู่ที่ตะมนต์สวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
โรงงานเครื่องปรุงรสบรรจุซอง
ทีนี้พอเงินมันยังไม่ครบสามสิบห้าล้านจ่ายละสามสิบสามเหลืออีกสองล้าน
ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการโอนโรงงาน
คุณประพันธ์อ้างว่าช่วงที่เขากับภรรยาประกอบกิจการอยู่เนี่ย
บังเอิญมันมียอดค้างค่าวัตถุดิบกับกลุ่มซัพพลายเออร์อยู่ประมาณสองล้าน
เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่มาซื้อโรงงานต่อคือกระหนกพรยังค้างอีกสองล้าน
เขาก็เลยเอาอย่างนี้เจรจา ไหนก็ไหนงั้นคุณกนกพรเงินอีกสองล้านที่เหลือเนี่ย
ก็เอาไปใช้หนี้ซัพพลายเออร์ที่ทางคุณประพันธ์เนี่ยเขาค้างอยู่สองล้านก็แล้วกัน
คุณประพันธ์อ้างว่าทางคุณกนกพรเนี่ยเขาเรียกคุณประพันธ์ให้ไปหาที่โรงงาน
บอกให้มาช่วยซ่อมเครื่องจักรก่อนส่งมอบโรงงานให้หน่อย แต่พอไปถึงกลับถูกคุณกนกพรกับกลุ่มซัพพลายเออร์ที่เป็นเจ้าหนี้เขาเนี่ยเจ็ดแปดคน
รวมหัวกันจับตัวเขาขังไว้ในห้องทำงานในโรงงาน นี่แล้วก็ทวงเงินสองล้านบอกถ้าไม่จ่ายไม่ปล่อยตัว ค่ะ
ข่มขู่ไปถึงลูกสาวกับครอบครัวด้วย ก็เลยต้องโทรไปหา ภรรยาก็คือนางสาคอนให้เอาเงินสองล้านบาทมาให้
พอภรรยาเข้ามาถึงนี่ทางคุณสาคอนบอกว่าพอไปถึงเนี่ย
เอาเงินสองล้านไปด้วยเพื่อจะไปแลกกับการปล่อยตัวสามี
แต่พอไปถึงถูกจับขังกับสามีรวมกันเป็นสองคน
แล้วก็ถูกกระหนกพรที่มาซื้อโรงงานต่อเนี่ยคมขู่
ลักษณะเหมือนโทรไปคุยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วคุยกันว่าเออมีลูกปืนเหลือไหม ค่ะ
ทำให้ทั้งคู่เนี่ยบอกกลัวมากต้องยอมจ่ายเงินให้สองล้าน
แล้วถึงได้รับการปล่อยตัวออกมา ทั้งคู่บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ
ก็ไปแจ้งความแล้วก็ไปว่าจ้างทนายความคนหนึ่ง
อักษรย่อต่อเต่าเป็นเงินหนึ่งแสนบาทให้ช่วยฟ้องร้องดำเนินคดี
นางสาวกระหนกพรกับพวกแต่พอทนายคนนั้นรับเงินไปแล้วเงียบหายไป
กุมภาพันธ์หกหกก็เลยไปแจ้งความเองที่สพกระทุ่มแบน
แต่ผ่านมาถึงวันนี้ก็คดีเงียบอีก
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากทางสอบสวนกลางแล้วก็กองปราบ
ก็คือเขาทำนองว่าคุยโทรศัพท์กับอายการท่านหนึ่ง
ว่าอายการพอมีลูกปืนขายให้ผมไหมผมขอซื้อหน่อย
แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือเวลาเข้าไปซ่อมเครื่องจักร
ไปดูแลเครื่องจักรให้เขาเขาก็บอกว่าอย่าไปจับกระเป๋าเขานะ

ใช้คำข่มขู่ว่าก็คือไม่จะไป คุยไปทวงกับลูกสาว
อะไรทำนองเนี้ยอย่าให้ลูกสาวเดือดร้อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ท้ายสุดแล้วทำไมเราถึงออก
ชำระเงินให้เขาไป ชำระเงินให้เขาไปโอนเงินให้เขาไป

น่าจะยอดของแต่ละคนนะคะเกือบสองล้าน สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น รวมแล้วสองล้าน อ่า
นี่นะฮะคือทั้งคู่เขาก็บอกว่าเขาก็มีคลิปเหตุการณ์ที่ถูกจับ
มีภาพนิ่งอะไรต่างเนี่ยเป็นหลักฐานนะครับ
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะฮะ

เราก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งใช่ไหมค่ะมิ้นเราก็เลยโทรไปหาคุณกนกพรนะฮะ
ที่มาซื้อโรงงานต่อจากคุณประพันธ์แล้วก็นางสาคอน
สองสามีภรรยานะครับทางคุณกนกพรเนี่ย
เธอก็ชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยยืนยันว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นเหมือนที่ถูกกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่ได้โกงใคร ตัวเธอเองเนี่ยคุณกนกพรนี่แหละ
เธอบอกเธอนี่แหละที่ถูกโกง
การที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เขาอะโกงพี่นะคะ โกงเขานะคะ ยังไงเดี๋ยวพี่ให้ทนายติดต่อกับข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ทนายติดต่อ เป็น เป็นยังไงครับพี่ อืมเขาเขาเขาโกงพี่ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมครับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยืนยันมาว่าเขาไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ค่ะ
เราก็ไปที่โรงงานที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ได้เจอกับสามีของคุณกนกพรที่ถูกกล่าวหา
เขาก็บอกสั้นว่าทุกอย่างเนี่ยให้ทนายความเนี่ยเป็นคนชี้แจงกันแล้วกัน
แล้วเราก็ได้คลิปเสียงที่คุณกระหนกพรเคยคุยกับทางคุณประพันธ์เกี่ยวกับเรื่องหนี้
ลองฟังดูนะฮะ แต่อย่าให้มากระทบถึงเจ๊โกรธมากเลยนะเนี่ย อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับพี่อยู่แล้วพี่ เขาพาทนายมาคุณรู้หรือเปล่า เขาจะขอเอกสารหลักฐานบัตรประชาชนอะไรของคุณ
ตอนที่คุยกันนะเหมือนกับคุณกระหนกพรก็โทรไปเตือนเรื่องหนี้ที่มีอยู่
เพราะว่าเจ้าของโรงงานใหม่คุณกนกพรเนี่ยเขามาซื้อจากเจ้าของโรงงานเก่าใช่ไหม
ซื้อต่อกันแต่ว่า เจ้าของโรงงานเก่าคือคุณประพันธ์เนี่ย เขามีหนี้กับซัพพลายเออร์อยู่สองล้านนี่นะ ช่วย อุทิศ ให้ครับ
เราได้คลิปวันเกิดเหตุนะฮะที่ทางคุณประพันธ์กับคุณสาคอนสองสามีภรรยา บอกว่าถูกจับตัวไว้
ถูกหลอกให้มาที่โรงงานบอกให้มาซ่อมเครื่องจักรให้หน่อยก่อนจะส่งมอบโรงงาน
แล้วถูกจับตัวบังคับเอาเงินสองล้านบาท
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวท่านท่านผู้ชมลองดูกันแล้วกันนะ
คุณทำอะไรอะ เขาคิดว่าคนอื่นโง่เพราะจากคำพูดของเขาเมื่อกี้ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวสามีคุณเนี่ย คือ
ก็เป็นห่วงอาจจะกลัวพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วย
อ่านี่ตอนที่ คุณสาครเขาเอาเงินสองล้านมาให้เพื่อให้ปล่อยตัวสามี
ก็เหมือนกับมีการบอกว่ามันไม่ใช่การกักขังหน่วงเหนียวนะเป็นการ
แบบ มาทวงเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกผู้ชมครับทนายความของคุณกนกพรนะฮะ
เจ้าของโรงงานที่มาซื้อต่อเนี่ยบอกว่าทางตัวในประพันธ์เนี่ยเขาตกลงขายกิจการโรงงานให้กับ
นางสาวกนกพรสามสิบห้าล้านบาท แบ่งเป็นสัญญาที่ดินยี่สิบล้านบาท เครื่องจักรสิบห้ารายการสิบห้าล้านบาท
ลูกความของเขาเนี่ยจ่ายไปให้แล้วสามสิบสามล้านบาทเหลืออีกสองล้านบาท นะให้เป็นเช็ค ซึ่งเช็คจะมีผลหลังตกลงซื้อขายหกเดือน
เพราะในสัญญาระบุว่าผู้ขายจะต้องซ่อมแซมเครื่องจักรแล้วก็สอนงานให้กับผู้ซื้อจนครบสัญญาเช็คถึงจะขึ้นเงินได้
ส่วน๒ล้านตรงนี้มันเป็นอย่างนี้แต่ตัวนายประพันธ์เนี่ยแหละไม่ปฏิบัติตามสัญญาสักข้อนึงไม่เคยมาสอนงานไม่เคยมาซ่อมแซมเครื่องจักรก่อนส่งมอบงานให้แม้แต่ครั้งเดียวแล้วยังผิดสัญญาอีกก็คือแอบไปเปิดโรงงานแข่งโดยใช้ชื่อใกล้เคียงกันไม่โอนเครื่องหมายการค้าของโรงงานที่ซื้อต่อให้อีก
ส่งรายชื่อฐานลูกค้าเดิมเนี่ยมาให้แค่บางส่วนไม่ให้ทั้งหมด นี่ฮะ เรื่องที่นายประพันธ์อ้างว่าถูกเรียกให้มาซ่อมเครื่องจักรแล้วถูกกักขังหน่วงเหนียว เพื่อจะเอาเงินสองล้านบาทให้กับซัพพลายเออร์เรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริง ทนายความของเจ้าของโรงอืม งานที่มาซื้อต่อนะฮะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยฟ้องกลับแน่นอน
จะฟ้องสี่ข้อหาคือแจ้งความเท็จ ลวงขายผิดสัญญาขาย และจะขอให้คืนเครื่องหมายการค้าให้ด้วย ยืนยันว่าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่มีการยอมความ
อ้าวสองฝั่งนะฮะเราก็ตรวจสอบมาให้นะครับ ค่ะ